เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นเป็นปรากฏการณ์จริง

ปรากฏการณ์เพราะว่าน้องน้ำตาลคือตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศนะคะ
โชว์ศักยภาพของคนไทยไปแต่งชุดไทย
ไปพูดถึงในหลวงราชการที่เก้าบนเวทีระดับโลกแบบนี้
ผู้สื่อข่าวก็ต้องไปถามท่านนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านนายกคุณท่านนายก
รู้แม้กระทั่งเนี่ยน้องน้ำตาลเขามีพัฒนาการมีการฝึกฝน
ท่านรู้ขนาดนี้นะจ๊ะคือท่านก็ ใส่ใจนะ
ใส่ใจจริงเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรี

วันนี้ก็ดีใจนะ แล้วก็ให้กำลังใจเขาต่อไปแล้วกันนะครับ
ผมคิดว่าเขาคงมีอนาคตที่ดีนะ ในการที่จะเกี่ยวกับเรื่อง
อะไรที่เขาทำอยู่ในปัจจุบันนะนะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็มีพัฒนาตัวเองมาตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ
และสิ่งสำคัญที่น่าภาคภูมิใจคือได้ไปกล่าวในเวทีโลก
ถือว่าเวทีโลกนะ เรื่องพระบาทเจ้าอยู่หัวนะ
ผมก็ตื้นตันนะเวลาเขาพูดอะนะขอให้ภูมิใจนะครับ
เราจะไม่ได้รางวัลที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรเนี่ย
นี่แหละค่ะท่านนายกก็ให้กำลังใจขอให้เราภูมิใจ
ถึงแม้ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งแต่น้องน้ำตาลก็เป็นที่หนึ่งในใจคนไทยทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ
คือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องทำดีมากน้องทำดีที่สุด
และทุกคนภาคภูมิใจในตัวน้องจริงๆ ค่ะ